เงินหนึ่งล้านนะครับยังรอทุกท่านอยู่
ทั้งหกท่านถึงเวลาของพวกคุณแล้ว
เอาละค่ะได้เวลาโชว์ฝีมือของ
กันได้แล้วนะครับตื่นขึ้นมา

ต้องมีหนึ่งท่านนะครับขึ้นมาบนนี้
เพื่อจะมาร้องได้ให้ล้าน
คว้าหนึ่งล้านบาทจากเราอาจจะเป็นใครก็ได้
เราจะเปิดเพลงให้ฟังนะครับเปิดมาปุ๊บ
ใครคิดว่ารู้จักแค่ชื่อเพลงกดปุ่มไฟใครกดได้เป็นคนแรก

ก็เพียงแต่ว่าไม่มีสิทธิ์ตอบในเพลงนั้นอีกเท่านั้นเอง

คุณมาน้อยค่ะ ขึ้นมาแค่สอง สองตัว พอขึ้นมาปุ๊บจะกดแล้ว

ยังไม่ต้องโต้แย้งกันนะคะเพราะว่ายังไม่แน่เหมือนกัน
คุณหมาน้อยอาจจะไม่ใช่ผู้ที่ตอบถูกก็ได้
คิดว่าเพลงที่ได้ยินเมื่อสักครู่นี้

ช้ำดวงใจของยอดรักสลักใจครับ

นี้เนี่ยจะออกมาประมาณเมื่อปี ปีชวดครับ
ถ้าถูกเป็นเพลงนี้จริงๆนะครับคุณหมาน้อยหลังจากนั่งมาอยู่นานทีเดียวจะได้ขึ้น มาลุ้นหนึ่งล้านบาทวันนี้คุณหมาน้อยครับ
สวัสดีครับผมชื่อสิทธิโชคเอี่ยมนิ่มครับชื่อเล่นชื่อหมาน้อยค
ตอนนี้เหรอห้าสิบสี่ขวบครับเป็นนักแต่งเพลงแล้วก็ใครจ้างร้องเพลงผมก็ไปด้วย

แปลกใจแท้ๆทำไมยิ่งแก่ผมก็ยิ่งหล่อ
คุกคีมาประมาณสามสิบกว่าปี

บอกนิดเถอะนะคนดี บอกพี่สักคำ
ก็มั่นใจเต็มร้อยพกความมั่นใจไปเต็มที่เลยครับ
ฝากไว้ด้วยนะครับกรรมการครับ

ได้ครับประวัติคร่าวของคุณหมาน้อยนะครับ
แต่เมื่อกี้ได้ยินว่าเป็นสายายอดรักแปด

ครับผม ก็มียอดรักสองโผล่ขึ้นมา ครับ
ก็มีมาผมก็เลยไม่อยากไปแย่งกับเขา

เราตั้งมาไกลหน่อยทิ้งช่วงห่างเลย

ยี่สิบสี่ ยอดรักยี่สิบสี่

พอแต่ง ได้ครับ ตอนนี้รวมๆได้ก็ประมาณสักร้อยกว่าแล้วครับ เคยแต่งมาทั้งหมดกี่เพลง ครับ

เพลงอะไรฮะ ครับ มันเข้ากับใบหน้ากับวัยพอดีเลย
ทำท่าทำทางให้หน่อย อ่าทำท่าหล่อหล่อหล่อนี่
แปลกใจแท้ๆทำไมยิ่งแก่ผมก็ยิ่งหล่อ
มันแปลกแท้ นอ ไม่รู้จะรอทำไมมาก เอาให้สักหน่อยแต่ว่าเพลงนี้

เอ้ย เฮ้ย

ถูกใจ โอ้ยคุณป๋าเคลิ้ม
โกจริงถูกใจโกจริงวันหลังโกจะขอยืมไปร้อง
ป๋าส่งให้มั่งสิส่งให้มั่ง

ยิ่งดูยิ่งสวยแม้ช่างรวยเสน่ห์
ยิ่งแก่ยิ่งเก๋ ทำไมถึงเท่ ขนาดนี้เดี๋ยว เออ

ยิ่งแก่ยิ่งเก๋ ทำไมถึงเท่ ขนาดนี้ เอวบางล่างเล็
แม้หุ่นนางเอกเลยเป๊กขี้
เป๊กกี้ มาโผล่ไทยรัฐที
วีรายการดีๆร้อง

สวัสดีครับคุณสมศรีครับ ไปเลย ตกจริง ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องครับ ใจเย็น

เอา

ผมว่าจะเริ่มมีเรื่องกันอีกแล้ว
พอกับความรื่นเริงก่อนนะฮะ

ภาพและฟังเสียงของเขาเหลือเกินค่ะผู้ชายคนนี้
นะครับมาถึงเพลงแรกของคุณหมาน้อยนะครับ
เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าสามพันบาท
ตอนนี้เรามาฟังอินโทรกันก่อนเลยครับมาเลยครับ

เฮ้ย แม่ อยู่นาน

หมาน้อย ให้ให้คุณหนุ่มเขาถามก่อน

มันจะออกเมื่อสมัยตอนผมอยู่ชะอำ ปี
ฉลูครับ อ๋อปีชวด กี่ปีแล้วฮะ ตอนนั้นเริ่มร้องเพลงตามสวนอาหารด้วย อ๋อยุคหนึ่งนะสวนอาหารดังมากค่ะ เป็นเพลงที่ใช้ร้องหากินอยู่ตอนนั้นมีประวัติมีความ ครับผม

เล่นครับ เล่นครับแน่นอน
เพลงแรกนะครับต้องเล่นอยู่แล้วนะครับ

ทั้งหกแผ่นป้ายจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

แหมอธิบายประวัติเพลงมาสักขนาดนี้นะฮะ
เรียกว่าทะลุปุโปร่งแน่เพลงนี้

คุณหมาน้อยเพลงที่หนึ่งมูลค่า สามพัน บาทครับ

ร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่ง
เพลง มาครับ

หัวใจโทรมเป็นลมหมดแรง
เพราะคนชื่อแดงหลบลี นีนา
เธอทิ้งพี่เล
ไม่เคยคืนบ่า อยากรู้ดักหน้า ไปร้ายหรือรุ่ง
คนหัวใจโทรมเป็นลมอ่อนล้า
เพราะเธอชอบมาบอกรักให้ยุ่ง
เธอคิดเช่นไรหนีไปเมืองกรุง
อยากรวยเงินถุงจึงทนไม่ไหว
แล้วแอบดูตอนที่ร้องไมค์บังหน้า
พี่แอลมากอนาคตไม่แน่ค่ะใกล้อาจจะได้
ไปอยู่กับพี่แอ๊วแล้ว ล้อเล่น ยังไม่ว่าง ยังไม่ว่างครับ
ต้องมั่นใจเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนสำหรับ
คุณหมาน้อยนะครับในเพลงนี้เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่า สามพัน บาท
คุณหมาน้อยร้อง

ผิดครับ เพลงแรกเท่านั้นครับ สำหรับ
เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าสาม
พันบาทนะครับ คุณหมาน้
ร้อง ได้ครับ
เป็นไปตามคาดครับ
ยิ้มหวานน้ำตาลน้ำอ้อยเลยนะคะ ครับเพลงที่หนึ่งนะครับร้องได้ก็รับไปเลยนะครับ

พันบาท ภรรยาพูดพูดเยอะไหมคะ?

ภรรยาก็นั่งอยู่ตรงนี้ไงคะ เอ้ย

ไม่มีใครดึงเลยเราอยู่เฉยๆคนเดียว ใจจะขาดแล้วเออ คุณหมาน้อย